เมื่อตะกร้าได้รูปทรงที่สวยงามจากการยึดโยงตอกทำให้ก้นตะกร้าแน่นหนาวางกับพื้นได้แล้ว
ช่างก็จะต้องเคลือบน้ำมันเงาก่อนหนึ่งรอบเพื่อความสวยงาม รอจนแห้งก็จะถึงขั้นตอนของการทำขอบตะกร้า
ขอบตะกร้าทรงเปรย์นี้ในเบื้องต้นช่างก็จะนำหวายผ่าสองมาประกบ
แล้วยึดขอบตะกร้าให้เป็นทรงแน่นหนาด้วยเส้นลวด
แล้วจึงนำหวายมาผูกเพื่อให้เกิดความแน่นหนากับขอบตะกร้า ด้วยการถักลายที่เรียกว่า ลายหัวแมลงวัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย